ไปดูแมลงแล้วไปดูนกกันหน่อยนะครับ

นกชนิดนี้มีชื่อว่านกกรงหัวจุกนั่นเอง

ตอนนี้เขามีการจัดการแข่งขันประชันเสียงชิงรางวัลกันด้วย

หลังจากชาวบ้านในพื้นที่ต่างนำนกกรงหัวจุก
หรือว่านกปลอดหัวโขนคราวแดง
เลี้ยงเอาไว้ไปเข้าร่วมการแข่งขัน
ประชันเสียงแข่งกันท่ามกลางบรรยากาศของเจ้าของนกกรงหัวจุกที่ร่วมเชียร์นกตัวเก่งของตัวเอง

นี่ จุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บประชันเสียงกันแล้วนี่เหล่าบรรดาคณะกรรมการกำลังตัดสินกันนะครับ
บรรยากาศในการแข่งขันก็คึกคักครับเนื่องจากการแข่งขันในครั้งนี้มีผู้สมัครจาก สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ที่นำนกราคาตัวละเกือบ สองแสนนะครับ
ที่เห็นแบบนี้ราคาแพงนะครับมาประชันเสียงเพื่อชิงรางวัลกัน
โดยนกทุกตัวล้วนเป็นนกที่มีเสียงไพร้อเพราะพริ้งทำกรรมการตัดสินต้องหนักใจกันเลยทีเดียว
เรียกได้ว่าแข่งขันกันนี่ไม่ต่างจากที่คนเขาร้องเพลงแข่งกันเลย

ประมาณนั้นแหละครับการแข่งขันนกกรงหัวจุกครั้งนี้
ทางชมรมนะครับจะนำรายได้ทั้งหมดหักค่าใช้จ่าย
และมอบให้กับสถานีตำรวจภูทรสิงหานครเพื่อนำไปเป็นทุนทรัพย์
จัดสร้างสนามกีฬาข้างสถานีตำรวจภูธรสิงหานครเพื่อส่งเสริมให้เยาวชนนั้น
หันไปเล่นกีฬาสร้างชุมชนปลอดยาเสพติดนั่นเอง
สำหรับนกกรงหัวจุกนั้นเป็นนกที่ชาวบ้านทั้งชาวไทยพุทธมุสลิม
นิยมเลี้ยงกันอย่างกว้างขวางนะครับ
ก่อนที่จะถูกเริ่มให้มีการแข่งขันประชันเสียงขึ้นในทุกภาคของประเทศไทย
แล้วก็กลายเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ควรอนุรักษ์เอาไว้
แล้วก็นกชนิดนี้มีราคาแพงด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
คนที่เขาเลี้ยงเนี่ยเขารักยิ่งกว่าลูกอีกนะ

เคยมีข่าวว่าที่ภาคใต้เนี่ยมีโจรขโมยนกกรงหัวจุกด้วยนะ

เยอะมากเลยต้องระวังให้ดีเพราะว่ามันมีมูลค่า
ตอนนี้เป็นสัตว์เลี้ยง ที่มีมูลค่ามากๆในภาคใต้นะคะ เอาล่ะ